อันนี้เรื่องของบริษัทนี่ก็เป็นบริษัทเหมือนกัน
เวลาคุณจะจัดงานอะไรสักทีคุณก็ต้องจ้างพวกบริษัทเหล่านี้เข้าไป ช่วยคุณจัดงานใช่ไหม ถูกต้อง อ่า
ที่นี่ก็เหมือนกันเขาบอกว่าเป็นลักษณะเหมือนงานอุปสมบทนะคะ
ตัวคนที่เป็นคนจัดงานไปร้องสื่อเพราะอะไร
เขาบอกเจ้าภาพเทค่ะ
คือจัดแล้วแต่อยู่ดีไม่จ่ายเงิน
แล้วเหตุผลของการไม่จ่ายเงินนะคุณ

เขาบอกว่าไอ้ตรงจุดถ่ายรูปอะ
มันคล้ายเหมือนกับมีตัวที่ตั้งอะนะคะ
เป็นเหล็กอย่างนี้ยื่นออกมาเขาไม่พอใจ

นั่นน่ะสิคุณ เขาบอกงั้นไม่จ่ายค่ะ

คนที่เอามาร้องสื่อคนนี้ก็คือคุณปิยนัทหุ่นทรัพย์อายุ ยี่สิบห้า ปี
เอาหลักฐานค่ะมาโชว์มาแสดงเลย
ร้องสื่อบอกเนี่ยไปรับจัดงานอุปสมบทนะคะ
ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะว่าอันนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
เดี๋ยวพี่พี่วางมัดจำห้าพันก่อนนะ
หลังจากนั้นเดี๋ยวเหลืออีก หมื่นสองพัน บาท
ค่อยจ่ายกันหลังจบงานวันที่สามสิบ
ปรากฏจบงานไปเรียบร้อยลูกค้าไม่จ่ายเงิน
ให้เหตุผลสั้นว่าไม่พอไปไม่พอใจกับฉากที่ใช้ถ่ายภาพในงาน
เพราะนั่งร้านที่วางพิงฉากโผล่ออกมาค่ะ

เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่พอใจอะไรพี่ไม่บอกให้แก้ไข

แล้วเขายังบอกด้วยว่าเจ้าภาพคนนี้ก็เดินอยู่ในงานตลอดเวลา

พอถามไป คนนี้นะคะที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าภาพชื่อว่านางพา
ตอบเขาแต่เพียงสั้นว่าขี้เกียจจะพูด อ้าว
คุณปิยนัทบอกตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะ
แล้วพยายามทวงถามเรื่องเงินหลายต่อหลายครั้ง

ล่าสุดมีการบอกกับเขาด้วยว่า
ถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอาเขาพร้อมจะไปขึ้นศาล
ถ้าจะจ่ายไปจ่ายที่ศาลฟังเสียงดูค่ะ
ฟังดูแล้วก็ ให้ฟ้อง เอาอะเนอะ เอาที่นี่บ่ เออประมาณนั้น

นครนายกได้ประสานงานมาที่วศูนย์สามเข้ามาที่สภเมืองบ้านนานะครับ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็นั่งอยู่กับ